ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องพินแล้วนะฮะ
หญิงสาววัยสามสิบปีที่ถูกในดอนเนี่ยฆ่าหันศพเอาศพไปฝัง
สุดท้ายตำรวจก็จับคนก่อเหตุจนได้ ครอบครัวรับศพ ไปที่บ้านที่ร้อยเอ็ดนะครับ ค่ะ
วันนี้ที่วัดบุรพาพิรามมีพิธีชาปนกิจศพ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
คือคุณพ่อยังทำใจไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะครับ ลูก ก็แค่อยากให้ลูกได้รับความยุติธรรมนั้นนะครับให้คนที่อย่างนั้นก็มัน มันผมพูดอะไรไม่ได้
คือคุณพ่อเนี่ยกลัวว่าคนร้ายคนก่อเหตุคือในดอนเนี่ย โทษจะไม่ถึงขั้นประหารชีวิตจะออกมาเร็ว
วันนี้วันชาปนกิจศพก็อยากเรียกร้องขอความยุติธรรมให้กับลูกสาวด้วย
น้องพินนะฮะถูกนายดอนหรือว่านายชาญวิทย์วัยสามสิบหกปี
ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตแล้วก็หั่นศพเอาศพไปฝัง
คือน้องพินเนี่ยก่อนหน้านี้เคยคบหาอยู่กับในดอน แล้วมาจับได้ว่าในดอนเนี่ยมีเมียแล้ว
ก็พยายามตีตัวออกห่างแต่นายดอนก็ไม่ยอมนี่ฮะสุดท้ายเนี่ย ก็ ชำแหละเขา
แล้วก็เอาใส่ถุงดำไปฝังนะฮะ

พิธีชาปนกิจศพวันนี้มีขึ้นที่วัดบูรพาพิรามที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

มีพิธีฝังหลอกก่อน
ตามความเชื่อของคนในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ถ้ามีลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้

ความจริงเขาจะยังไม่เผา

เพื่อรอเวลาแล้วค่อยชาปนกิจ
แต่เนื่องจากสภาพศพต่างของน้องพินด้วย

ทางพระท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ทำพิธีฝังหลอกก่อนนะฮะ
ฝังหลอกนะฮะเสร็จแล้วก็นำร่างเนี่ยไปชาปนกิจจริง

หลังเสร็จพิธีชาฝังหลอกแล้วนะครับ
ก็ได้เคลื่อนร่างน้องพินไปที่เมนนะครับ
เพื่อทำพิธีชาปนกิจจริงนะฮะ
แม่นะคุณพ่อน้องชายครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อน

ระหว่างทำพิธีคุณแม่แล้วก็น้องของน้องพิน
พากันกอดร้องไห้เสียใจ
โดยเฉพาะช่วงอ่านประวัติเนี่ยนะฮะ

น้องพินเพื่อนก็ยืนยันว่าเป็นคนดีจริงนะครับ
ช่วงท้ายพิธีก่อนชาปนกิจต้องขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์เนี่ยนะฮะ
ญาติต้องประคองคุณแม่ของน้องพินขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์บนเมนเลยนะครับ
เพื่อลาลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ในช่วงก่อนชาปนกิจที่มีการเปิดโรงศพเนี่ย
คุณแม่กับน้องไม่ขอไม่ขอขึ้นไปดูตรงนั้นนะฮะ
ก็จะมีคุณพ่อที่เป็นตัวแทนไปพรมน้ำอบให้กับร่างของลูกสาว
แล้วก็ปิดประตูเตาเผา
เป็นการบอกลาลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย

ยังทำใจไม่ได้นะฮะกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
วันนี้เป็นวันที่มาส่งลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
แม่ก็ตั้งใจนุ่งขาวห่มขาวมาสร้างบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลต่างให้กับลูกสาว
ปกติตามความเชื่อของคนในพื้นที่คุณแม่บอกว่า
ถ้าตายโหงเนี่ยจะต้องฝังเอาไว้ก่อน
แต่พระที่วัดท่านก็แนะนำว่าทำพิธีฝังหลอกไปก่อน
แล้วก็เผาดีกว่า ชาปนกิจตามประเพณีดีกว่า
น้องพินจะได้หมดห่วงจะได้ไปสบายด้วย
แม่บอกว่าก็สงสารแต่ลูกสาวที่ทำไมต้องเกิดมาแล้วเจอคนโหดเยี่ยมผิดมนุษย์แบบนี้
อยากขอความยุติธรรมให้กับลูกสาวด้วย
ขอให้ในดอนคนก่อเหตุเนี่ยได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
อยากให้ตายตกไปตามลูกสาวของแม่
เพราะพฤติกรรมของนายดอน โหดเยี่ยมเหลือเกินทั้งวางแผนเอาไว้อย่างดีขุดหลุมไว้รอเลย
แล้วก็ลวงลูกสาวมาแล้วก็แทงลูกสาว เข้าคอเข้าคั่วหัวใจ
แล้วยังหั่นศพเอาไปฝังอีก
ว่า คือจิตใจเขาอะเขาทำได้ขนาดนี้ก็คงไม่มีอะไรละ
ไม่ได้หวังอะไรว่าเขาต้องมาขอโทษมันมันมันมันไม่รู้จะให้อภัยเนาะ มันเขาจะต้องได้รับสิ่งที่เขาทำไม่ได้
ว่าต้องมาขอโทษต้องขอขมานะไม่มีไม่ต้องมาชดเชยไม่มีไม่ได้ขอเนี่ย
แม่มองว่ามันโหดร้ายเกินเกินมนุษย์มนา
เกินมันวางแผนที่จะฆ่าวันวันที่วันเกิดด้วย
ครั้งสุดท้ายให้กับน้องพินด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนตัวคนก่อเหตุก็ถูกฝากขังดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว